ชาวบ้านเขาก็ไปหาปลาที่ครอง
เขาไปเจอมันมีลักษณะมือผ้า
แล้วก็มีเชือกรัดห่ออะไรบางอย่าง
แต่มันมีกลิ่นเหม็นโชยออกมา

เปิดออกมากลายเป็นร่างของผู้หญิงคนนึง
เจอฆ่าอย่างโหดเยี่ยมด้วยการ
ร้ายแล้วก็เอาปืนยิงหลายนัดด้วยกันนะฮะตำรวจก็สืบไปสืบมาพบว่าเธอนั้น
น่าจะถูกเจ้าหนี้มาทวงเงินค่าแชร์แต่ไม่มีเงินจ่ายทำให้ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม

สะเทือนขวัญครั้งนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนองเป็ดน้ำหมู่หก
ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาก่อนจะพบผ้าปูที่นอนผืนใหญ่ลายดอกไม้
ออกปรากฏว่ามีผ้าห่มห่อไว้อีกชั้น แล้วก็ต้องผงะเมื่อพบศพหญิงนิ
รนามอยู่ในสภาพเริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ สภาพศพสวม
กางเกงขาสั้นเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีน้ำตาลมีรอยถูกทุบตีที่ท้ายทอยและมี
บาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนตามร่างกายห้าแผลคาดเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามวัน
จึงส่งชันสูตรอย่างละเอียด ต่อมานางปรีดาเพชรรัตน์อายุ หกสิบสอง ปี
พร้อมกับญาติญาติเดินทางไปดูศพที่โรงพยาบาล
ยืนยันว่าเป็นศพนิรนามดังกล่าวคือนางสาวจิราพรเพชรรัตน์หรือก้อย
อายุ ยี่สิบแปด ปี ลูกสาวที่หายตัวไปเมื่อหลายวันก่อน
จากการตรวจสอบทราบว่าผู้เสียชีวิตเช่าบ้านอาศัยอยู่กับในซูมอายุ ยี่สิบเก้า ปีสามี
ในเขตเทศบาลตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนห่างจากจุดพบศพประมาณสิบสามกิโลเมตร
ที่มีบ้านอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักเพื่อหาปมสังหารครั้งนี้
แต่ครอบครัวสามียังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลแต่อย่างใด
ขณะที่แม่ค้าร้านน้ำอ้อยให้เบาะแสว่า
ตอนสี่โมงเย็นของวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา

อยู่เพื่อนบ้านขี่จักรยานยนต์มาบอกว่า
เห็นชายสองคนอุ้มผู้เสียชีวิตขึ้นรถกระบะ
เขาบอกว่ามีสองคนผู้ชายหิ้วแขนทั้งสองข้างไปอะ

เป็นกระบะแบบสี่ประตูหรือว่ายังไง

แล้วพอพอนพรรู้ว่า

ก็ไปบอกแม่แม่แฟนเขาอะค่ะ

เขาก็โทรหาโทรหาแล้วก็ไม่ติดเลยค่ะ

ที่อาศัยอยู่หมู่บ้านท่าสัมเภาเหนือ
ตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองพัทลุง

ทุกวันลูกสาวจะขี่รถมาขายน้ำชาที่บ้านผู้เป็นแม่
ตกเย็นจะกลับไปนอนที่บ้านเช่าในตำบลเขาชัยสน
เพราะอยู่ใกล้ลูกสาววัยสองขวบที่ให้แม่สามีช่วยเลี้ยง
กระทั่งช่วงเย็นวันที่ สามสิบ กรกฎาคม
ลูกสาวถูกคนร้ายอุ้มขึ้นรถกระบะ

เพื่อขอให้โอนเงินหกหมื่นบาทเพื่อใช้หนี้แชร์
ก่อนจะลดลงเหลือสามหมื่นบาท
รุ่งเช้าลูกสาวโทรมาทวงอีกครั้ง
และมีเสียงผู้ชายจากปลายสายพูดจาข่มขู่ขีดเส้นตาย
ระหว่างนั้นแม่หยิบยืมเงินจนได้สามหมื่นบาท

และไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้
ให้ตำรวจตุกตุกด้วยงานเนี่ยนะข้าตุกด้วยงานช่วยช่วยจับอันนี้ช่วยจับคนร้ายที่ฆ่าไอ้ก้อย จับไอ้ได้เร็วที่สุดแล้วแม่แม่อยากไปตามว่าฆ่าไอ้ก้อยเลยไอ้ก้อยไม่จ่ายมันมีเบียร์มีตังนี่จับมันไปฆ่าเลยเบียร์จ้าเบิ้ลมาคุยกับเมย์ก็ได้เมย์ปลอมมือเมย์ปลอมไม่รักเชี่ยตุกมาตุกตาทางของลูกตีติดไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้ที่
ทั้งนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐานตรงจุดพบศพอย่างละเอียด
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
เบื้องต้นพุ่งปมสังหารเรื่องความขัดแย้งเรื่องการเล่นแชร์
และทราบเบาะแสของคนร้ายแล้ว
ณัฐประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน